ด้วยเรื่องของผู้หญิงคนนี้ค่ะเอ๋ปารินาไกลคุบ
น่าจะเป็นนักการเมืองที่เราเอ่ยชื่อมากบ่อยนะคะ
มากที่สุดแล้วล่ะ ทุกวันวันละหลายรอบ
วันละหลายรอบด้วยเพราะแกเนี่ยเปิดศึกรอบด้านเลย
เปิดศึกรอบตัวเลยนะคะเอาเป็นว่าเอาเรื่องนี้ก่อน
ที่ดินเขาสนฟาร์มที่จังหวัดราชบุรี
ก่อนหน้านี้จำได้ไหมคุณเรืองไกรรีกิจวัฒนะค่ะ
เป็นคนไปยื่นเรื่องให้ตรวจสอบเรื่องนี้
ที่ดินเนี่ยแกแจ้งมากับปปชว่า
ถือครองพันเจ็ดร้อยไร่ไปทำฟาร์มไก่นักข่าวก็พยายามไปถามค่ะ
นี่ค่ะไปไม่เป็นเลยนะ

ก็มีการเข้าไปตรวจสอบวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา

แต่เมื่อวานนี้ค่ะทั้งสปกรทั้งกรมป่าไม้
คุณทศพลเพ็งส้ม คุณไพบูลย์นิติตะวันจะไปพร้อมกันเลย เดินทางไปยื่นฟ้องนายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมป่าไม้ที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางดำเนินคดีตามมาตรา
ละเว้นปฏิบัติหน้าที่

คือก่อนหน้านี้ทางกรมป่าไม้ลงพื้นที่ไปรังวัดถูกไหม
แล้วก็ประกาศมาบอกว่าคุณเอ๋เนี่ยลุกพื้นที่ป่า
สิบหกไร่ทีนี้แกขอให้ไปวัดใหม่ก็ไปวัดกันใหม่

แต่ไม่เล่นสอบประกอบสอบประกอบบอกว่าไม่ผิดไง